ติดตามข่าวกันต่อนะฮะใจเย็นนะวัยรุ่น
แย่งสาวกันและกลายเป็นเหตุแบบนี้ เรื่องแบบนี้บางทีมันก็พูดยากคุณผู้ชม
เพราะว่าคราวนี้นี่คือเขายกพวกมาเลยค่ะฝั่งละสิบกว่าคนครับ
แล้วไล่ยิงไล่ฟันเคลียร์กันไม่ลงตัว
ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยนะเดี๋ยวดูตอนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหน่อยค่ะ

แจ้งตำรวจไอ้ไปไหนอะบ้านหมดอะไอ้ไปไหนไอ้ไปไหนบอกแล้วว่าไม่ให้ใช้อาวุธ ถ้าไม่ใช้อาวุธอะทำแบบนี้เลย
โอ้โห
คุณดูสิแล้วคือตอนที่วิ่งหนีมานะคือมีคนโดนโดนรุมอะ

คนนี้ที่วิ่งหนีเข้ามาฝั่งนี้นะคุณตอนแรกโดนรุมสกรรมอยู่
พอวิ่งเข้ามาคุณเพิ่งจะรู้ตัวว่าบาดเจ็บ
แต่ก่อนหน้านั้นมีทั้งเสียงปืนมีทั้งการฟันกันรุมสกรรมกันนะ

นี่ไอ้น้องคนนี้บาดเจ็บคุณเห็นข้างหลังไหม
มีเลือดออกข้างหลังแล้วนะ เนี่ยโอ้ย
คุณชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้
แล้วคนที่ได้รับบาดเจ็บคงโดนฟันนะคะ
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรีแล้ว

เดี๋ยวจะเอาให้ดูมุมที่เห็นชัด
ว่ามีการยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วกระเจิง

โอ้โหคำถามของคนในสังคม

คนซื้อปืนจากออนไลน์เยอะนะ
เนี่ยค่ะแล้วพอปั้งแรกเนี่ยคนก็กระเจิดกระเจิงกันไปแล้ว

จุดที่เกิดเหตุอยู่หน้าตลาดนัดรุ่งเรืองนะคะ
อยู่ที่ตำบลหนองรีอำเภอเมืองของชนบุรีค่ะ
ทีนี้เราไปถามชาวบ้านที่เขาถ่ายคลิปคลิปแรก

ไปเจอกับพี่ชอบ เราไปถามพี่ไหนเล่าให้ฟังหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น ครับ
ถามพี่ชอบพี่ชอบชอบไหมไอ้ที่มีวัยรุ่นมาตีกัน

พี่ไม่ชอบ ชื่อพี่เนี่ยชื่อชอบแต่พี่ไม่ชอบพวกนั้น ใช่

แล้วเห็นวัยรุ่นมากันเป็นกลุ่มมากลุ่มละสิบกว่าคนทะเลาะกัน
เราก็เลยถามพี่ชอบตอนที่เขาทะเลาะกัน
ฝ่ายไหนเปิดก่อนใครเปิดก่อนเอาฟังพี่เขาเล่าค่ะ
อ้วนๆมันปล่อยไปทีก่อน ครับ อันนี้ก็เลย

นั่นแหละเลยก็เลยควักปืนออกมายิง
ฝั่งหนึ่งควักปืนมายิงสองนัด
ครับ โดนนะครับ

อันตรายต่อชาวบ้านเลยเนี่ย
นั่งกันอยู่สามสี่คนโอ้แล้วเนี่ย
ร้านค้าเขายังเปิดอยู่ก็แม่

นี่ไงพอบอกตำรวจมาเนี่ยก็หนีกันเลยนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้ตำรวจที่สพเมืองชนบุรีไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ

ในเมื่อเขาหนีกระจายกันไปหมดแล้วนะ
เจอหัวกระสุนปืนหนึ่งหัว
เจอปลอกกระสุนปืนหนึ่งปลอก

คือนายจีรศักดิ์ประกอบผล ยี่สิบเอ็ด ปี
โดนฟันแล้วก็เจอผู้ชายอีกคนนึงได้รับบาดเจ็บด้วย
ทีนี้มีพยานอีกคนนึงที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้นะ

มันมาจากเรื่องใช้คำว่าเรื่องผู้หญิง
เรื่องผู้หญิงตำรวจบอกเลยว่าเรื่องผู้หญิง
ใช่เพราะว่าน้องชายของผมเนี่ยเลิกกับแฟนไป
แล้วฝั่งผู้หญิงก็ไปบอกอีกฝั่งนึง
เหมือนกับให้ยกพวกมามาทำร้ายน้องชาย
ทีนี้เราก็เลยถามไงเอ๊ะแล้วคนเจ็บคนเจ็บเขาเกี่ยวกันยังไง
เขาบอกว่าคนเจ็บไม่เกี่ยวเลยคุณผู้ชม
ผ่านมาตรงนี้แล้วเจอลูกหลง
เกิดจากน้องชายผมเลิกกับแฟนไปแล้ว
แล้วผู้หญิงไปปั่นพวกผู้ชายฝั่งนั้นมา
ฝั่งฝั่งแฟนใหม่นะ
ไม่รู้ครับผมไม่รู้ว่าแฟนใหม่หรืออะไร
คนบาดเจ็บหนักคือไม่รู้เรื่อง
คือขี่มาดูเฉยกำลังสตาร์ทรถกำลังจะกลับ
แล้วก็ มีคนนึงเขามา ต่อยหน้า
แล้วก็เพื่อนผมล้มลงโดนกระทืบแล้วก็ โดนฟัน
แล้วก็แต่เพื่อนเราคือไม่ได้เกี่ยวกับแก๊งนี้ใช่ไหม เพื่อนเพื่อนผมไม่เกี่ยวครับคือ
ที่ที่โดนที่โดนฟันเนี่ยคือ
เป็นเพื่อนไม่ไม่ได้ขับผ่านพี่คือมาดูแล้วกำลังจะกลับพี่ สรุป
สรุปแล้วแบบคร่าวเรื่องอะไร
น้องข้าวคือผู้หญิงปั่นครับ

ใช่ครับปั่นให้ทะเลาะกัน อ่า
น้องคนนี้บอกว่าเรื่องผู้หญิงปั่นให้ทะเลาะกันนะ
ใช่ค่ะทีนี้ผู้กำกับนะคะผู้กำกับที่สพเมืองชนบุรี
ก็บอกว่าตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดแล้ว
รู้แล้วด้วยคนที่ยิงปืนขึ้นฟ้า
พนักงานสอบสวนเขากำลังรวบรวมหลักฐาน

แล้วก็มีผู้เสียหายมาแจ้งความแล้วสามราย
ก็เป็นคนที่ได้รับบาดเจ็บถูกชกคนนึง
แล้วก็โดนมีดฟันอีกสองคนนะอาการไม่ได้สาหัสนะคะ
ผู้กำกับก็ย้ำเลยบอกว่าน่าเป็นเรื่องชู้สาวแหละ
เดี๋ยวต้องสอบสอบสาวราวเรื่องนะ
คุณผู้ชมก็เหตุการณ์นี้ต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อนะครับ